โยกมือค่ะเป็นเครื่องออกกำลังกายตามสวนสาธารณะต่างแบบนี้

อืมโยกอยู่เครื่องเดียวด้วยนะ

เอาคลิปนี้ที่มีความยาวสิบวินาทีนะครับ

บอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง

มันขยับเองได้ฮะไม่มีคนเล่นนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่วัดคลองเรียน
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ชายคนนี้เขาก็โพสต์คลิปเอาไว้

คือเขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำให้หลายคนตกใจอะไรนะครับ
เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นจะบอกว่าเป็นผี

แต่ถ้าคลิปที่เขาโพสต์

ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยบางทีคนกลัวไม่กล้าเข้าวัด
ใช่ก็อาจจะส่งผลกระทบอะค่ะ
แถวนั้นเกิดมีที่พักมีโรงแรมมีอะไรไง
คนโอ้ยไม่มาดีกว่าแถวนี้ อุ้ยผีดุ อ่า
เฮียนหรือเปล่าก ลางวันแสกยังมาออกกำลังกายบริหารสะโพกเนี่ย
ใช่ไหมเห็นไหมจนกระทั่งมีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เขามาโพสต์ไว้ในคอมเมนต์แล้วโพสต์เป็นคลิปด้วยนะครับ
บอกว่านี่เขาเรียกชื่อยุ้ยนะสงสัยเจ้าของคลิปจะชื่อยุ้ย
เขียนบอกว่ายุ้ยรู้ยุ้ยเห็นยุ้ยสัมผัสได้ความยาวเก้าวินาทีค่ะ
อ่า ไปดูคลิปของยุ้ยหน่อยครับ
ก็คือ ยุ้ย ยุ้ยวิ่งไปสัมผัสมัน
ก็ไปผลักมันให้มันทำงาน ให้มันวิ่งไปโยกมันนั่นแหละ

อันนี้มันเป็นกฎกลไกการทำงานของตัวเครื่องที่ที่มันเป็น
มันเป็นกฎอันนี้ต้องใช้ฟิสิกส์ไหมคะ พวกแรงเฉื่อยต่างอะเนาะ
มีผลักกันนี้แหละเหมือนกับเขาจะพยายามแสดงให้เห็นว่า
คือถ้ามีคนไปผลักแล้ววิ่งออกไปเร็ว

แต่ไม่ได้หมายความว่าชายที่โพสต์คลิปที่เขาขับรถผ่านเขาจะมาแกล้งทำอะไรยังไงนะเขาเพียงแค่ว่าถ้าใช้หลักการนี้มันก็เกิดขึ้นได้
มคือคือเอ่อคนแรกที่โพสต์เนี่ยแค่สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่า
ที่สองที่เอาคลิปมาโพสต์ต่อก็เลยบอกว่ามันเกิดขึ้นได้จากแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ขับรถเข้ามาแล้วมีคนที่เล่นเสร็จแล้ว อ่า ลงไปพอดีอะ
หรือว่ากำลังจะเล่นลองมาแกว่งดูหน่อยซิมันแข็งแรงไหมแล้วก็เดินออกไปพอดีแล้วมาเจอพอดีหรือเปล่า
ตรงจุดนั้นปรับปรุงไม่เหมือนตอนนี้แล้ว
ปรับปรุงมาสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ถ้าดูจากพื้นที่นะ
ปัจจุบันจะไม่มีต้นไม้ในบ่อซีเมนนะในคลิปเนี่ยมันจะมีนะ
ทีมข่าวเราก็ลองนี่ฮะภาพเปรียบเทียบเห็นไหมอ่า
ภาพเก่ากับภาพใหม่ค่ะท่านเจ้าวาดบอกว่าคลิปเนี่ยคือภาพเก่า
คลิปเก่าเกิดขึ้นนานแล้วเพราะว่าสถานที่ปัจจุบันเนี่ย
มันไม่มีต้นไม้ในบ่อซีเมนแล้วค่ะนะฮะเราก็ติดต่อ
ถามไปยังหนุ่มผู้โพสต์คลิปแรกนะครับแต่เขายังไม่ได้ตอบอะไรมานะครับ
ก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าตกลงแล้วคลิปเนี่ยเขาได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่วันที่เขาโพสต์เนี่ยคือโพสต์เมื่อวานใช่สิบสามกันยายนแต่ไหนก็ไปแล้วนะครับ
ก็เลยลองไปจับเครื่องเล่นตัวนี้ดูหน่อยลองไปจับโยกลองขึ้นไปขยับอะไรดูหน่อยนะครับ
คือ ถ้าจับโยก โดยที่ตัวไม่ได้ขึ้นไปเหยียบบนเครื่องเนี่ย
พบว่าเครื่องเล่นมันจะขยับได้ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละประมาณสิบวินาทีนะ
แต่พอผ่านสิบวินาทีไปมันก็จะเป็นแรงเฉื่อยแล้วมันก็จะค่อยเฉื่อยลงเฉื่อยลงจนหยุด
ใช่ เลยเลย เลยเลย เลย นี่เห็นไหม ก็จะเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วย
อย่างคลิปของคุณยุ้ยที่เขาโพสต์เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงเขาก็แรงมันอาจจะน้อยหน่อยไง
อาจจะไม่ได้มีแรงแกว่งเยอะ มันก็จะได้น้อยหน่อยแต่ว่าทีมข่าวของเราก็จะนานหน่อยเพราะว่าผู้ชายนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกอ่าผมลองบ้างลองขึ้นไปยืนเลยสมมุติว่า
เป็นคนเล่น เออถ้าเป็นคนเล่นแล้วก็อยู่ดีก็ลงไปเนี่ยได้ไหม
มันก็ได้นะแต่มันมันยากอะ คือจังหวะมันต้องจะกะจังหวะกระโดดลงใช่ไหม
ที่อยู่ข้างบนแล้วเครื่องมันกำลังปั่นเร็วแล้วก็ลงฟึ๊บเลยแล้วก็ให้คนถ่ายเนี่ยมันยาก
คือถ้าจะเอาให้แบบถ่ายคลิปแล้วเห็นมีเล่นเองโดยไม่มีคนเนี่ยมันต้องผลัก

คือมันต้องหยุดก่อน แล้วถึงจะลง ค่ะ
งั้นมันลงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องและค่อนข้างเร็ว

คือก็ต้องเป็นยอดคนประมาณนึงกระโดดลงมาได้อะ
ต้องมีคนผลักจากข้างล่างแล้วก็ออกไปมันถึงจะทำงาน
ก็อาจจะยืนโยกคุยกันเล่นแล้วก็ไปแยกย้ายอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ถ้าจะยืนโยกอยู่หมายถึงยืนจากข้างล่างใช่ไหมแล้วก็โยกไปโยกมาแล้วก็เดินไปนะ อะก็เนี่ยฮะ
เราก็ลองไปพิสูจน์ความจริงให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทาง
ใครจองอะไรไว้ยังไปได้เหมือนเดิมนะเจ้าอาวาสบอกแล้ว